คนใช้รถใช้ถนนใช้ทางเท้าตรงนั้นก็ตกอกตกใจกับผู้ชายคนนี้ฮะ
เพราะว่าอยู่ดีพี่บุ๊คเขาเดินถือมีดกวัดแกว่งไปมาแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้เสื้อดำแม่ไปเอามีดมาจากไหนละนั่น
นั่นคืออยู่บริเวณใต้สะพานลอยนะคะ
แล้วก็เหมือนกับในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการที่เขาเนี่ยเดินถือมีดนี่นี่โอ้โหควงมีดไปมาอยู่ใต้สะพานลอย
คนผ่านไปผ่านมาก็ถึงกระบาดเสียวหัวอกใจสั่นกันหมดเลยนะคะ

มีคนมาเห็นไงคะเขามีการโพสต์เอาไว้พร้อมกับระบุข้อความว่า
ใครอยู่แถวหน้าคอนโดย่านปู่เจ้า
ระวังผู้ชายคนนี้ดีๆนะเนี่ยค่ะเสือดำถือมีดยาว
ไม่รู้ว่าไปเอามีดมาจากไหนควงมีดสนั่นแบบในคลิปที่เห็นแบบนี้
เจอแล้วหลายคนก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับทุกคนก็ต้องเดินทางกันไปมาบริเวณนั้นน่ะนะคะ
ซึ่งก็มีคนแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้เพียบเลย
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณสะพานลอยที่เจอหนุ่มควงมีดคนนี้
จุดนี้เนี่ยอยู่ระหว่างซอยสุขุมวิทย์หนึ่งร้อยสิบห้ากับสุขุมวิทย์หนึ่งร้อยสิบเ
คือบริเวณนี้ก็จะมีบริษัทสำนักงานห้างร้านหลายแห่งเลยนะคะ
ผู้คนสัญจรไปมาใช้รถเมย์เยอะมากทั้งกลางวันกลางคืน
ขณะที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาเห็นผู้ชายคนนี้เหมือนกันค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายเสือดำควงมีดคนนี้นะ
เหมือนกับเดินแล้วก็นอนอยู่ใต้สะพานลอยวนเวียนไปมาสักสามถึง
สี่วันได้ไม่รู้มาจากไหนนะคะแล้วก็เดาว่าไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่ว่าอย่างนั้น
เท่าที่สังเกตดูคือเขาบอกว่าเขาเจอผู้ชายเสื้อดำที่เดินถือมีดเนี่ยคือซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
เหมือนใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่ามีตำรวจเข้าไปควบคุมตัวแล้วนะคะ
บอกว่าให้เหมือนกับมาดูแลบริเวณนี้หน่อยและถ้าเกิดว่าพบเจอผู้ชายคนนี้ออกมาจากโรงพัก
เพื่อรับไปดูแลต่อไปหน่อยหวั่นว่าจะเกิดอันตรายนะคะ ครับ